มาดูต่อกันที่หนุ่มเกลียนบอยปกรณ์กันบ้างดีกว่า
ไปร่วมวิ่งเก้าคนละเก้ากับพี่ตูนมาด้วย
หลายคนอยากรู้เรื่องสุขภาพเขาสุขภาพดีอยู่แล้ว
ศรีริต้าแล้วก็จุ๋ยวรัฐยานะคะทั้งสองคนนี้
หลายคนรู้กันอยู่แล้วเขาไม่โสดนะจ๊ะมีแฟนแล้วทั้งคู่
งานนี้จะต้องทำเรื่องขออนุญาตไฮโซกรกับดีเจพุทธด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มบอยกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่แบบเหมือนเป็นแคมเปญของแต่ละประเทศคืออย่างประเทศไทยก็คือก็คือเป็นผมอะไรอย่างเงี้ย
โผล่มานิดหน่อยอะไรอย่างนี้

ใช่เป็นแบบว่าเหมือนกับก็เป็นน้ำจิ้มสนุกเป็นสีสัน
ในหนังเราใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยคนก็บอกว่า ใช่ป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไลน์มาถามมีอินบล็อกมาถามเยอะเหมือนกัน